คุณผู้ชมครับวันนี้มาเริ่มที่คดีเรื่องของอาชญากรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ในอู่รถแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
พงเทโพครับได้ที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
หลังใช้วุฒิสงครามยิงถล่มนางสาวเกรดสุดาสายเขียวอายุ สามสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นพนักงานบัญชีของอู่ซ่อมรถแห่งนี้เสียชีวิตนะครับ

จากการไปสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะครับว่า
ได้รับการจ้างวานจากนายเอกทัศน์แสงแก้วอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งสรุปว่าเป็นแฟนเก่าของนางสาวเกรดสุดาที่เสียชีวิตนี่แหละครับ
โดยได้รับเงินมาเป็นเงินค่าจ้างหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เนื่องจากว่าฝ่ายชายนั้นแค้นที่ฝ่ายหญิงนั้นตีตัวออกห่างไปมีแฟนใหม่
เป็นคนจัดหามือปืนแล้วก็พามือปืนหลบหนีไปครับ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
คดีนี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ภายในอู่กิจเจริญยนต์อำเภอสันทราย

ก็ไปนั่งรอแฟนใหม่ที่กำลังซ่อมรถ

ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

แต่ว่าฝ่ายชายนั้นสามารถวิ่งหลบหนีไปได้

ส่วนฝ่ายหญิงพยายามวิ่งไปอยู่ด้านหลังอู่รถ
แต่ว่ามือปืนนั้นยังคงตามไปไล่ยิงถล่ม
เข้าที่กลางหลังศีรษะลำตัว

และใช้โทรศัพท์มือถือของนายเอกทัศน์
จนสามารถจับกลุ่มได้ยกแก๊งครับ